เรามาบ้านของคุณป้ากันก่อนนะครับคุณป้า
เป็นผู้ชายรูปร่างกำยำสูงใหญ่เราเคยเห็นในหนัง
ใช่ไหม ที่เขาจะมีมีอะไรนะ เหมือนกระด้ง ใช่ เป็นผู้ชายแล้วก็มี อ่ากระด้งกระด้งสองข้างเอาไว้บิน
ใช่คุณป้าบอกเห็นแบบนี้

แล้วก็บินอยู่เหนือยอดไม้ยามค่ำคืน
บางครั้งกลายเป็นแสงไฟออกมาด้วยนะครับ
ตามความเชื่อคุณป้าเชื่อเหลือเกินว่า

แล้วก็คุณป้ากับคนที่บ้านฝันเห็นทั้งมีผู้หญิงผมหยิก
แล้วก็มีผู้ชายรูปร่างผอมแต่ว่าสูงใหญ่
มาเข้าฝันมาทวงเอาชีวิตทุกคืนนะครับ
ปรากฏว่าคุณป้าบอกว่าน่าจะเป็นอย่างนี้
น่าจะเป็นที่ว่ามีโครงกระดูก
หรือว่าสิ่งของที่ผ่านการทำพิธีของผู้มีวิชาอยู่ในบ้าน
ก็เลยเกิดเป็นความภาวะขึ้นมา
แล้วชาวบ้านพอได้ยินคุณป้าเล่าเหตุการณ์

ก็นี่แหละฮะภาวะยามค่ำคืนไม่กล้าออกจากบ้านกันเลยนะ
บอกว่าอยากให้หน่วยงานและผู้เชี่ยวชาญด้านศัยยศาสตร์
เข้ามาตรวจสอบในพื้นที่หน่อยนะครับ
ตอนนี้ก็เลยมีทั้งเจ้าหน้าที่นายอำเภอสาธารณสุขอำเภอ
นักจิตวิทยาตำรวจผู้นำท้องถิ่นและผู้นำชุมชนเนี่ย

แล้วก็สอบถามข้อมูลจากชาวบ้านในพื้นที่เลยนะครับ
หลังมีกระแสข่าวพบเห็นผีกระหังออกมา
ที่บ้านปราสาทพรตำบลหนองปล่องอำเภอชำนิ แล้วก็บ้านหนองเสม็ดตำบลหนองยายพิมพ์อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยนะครับ จากการสอบถามคุณป้านิ
พาหรือว่าป้าแอดชาวบ้านบ้านประสาทพรป้าแอดยืนยันบอกว่าเห็นคนรูปร่างสูงใหญ่มีปีกบินเหนือยอดไม้
และบางครั้งมีแสงลอยไปลอยมา
เชื่อว่าสิ่งที่เห็นน่าจะเป็นผีกระหัง
เพราะลักษณะตรงกับคำบอกเล่าของผู้เท่าผู้แก่สมัยก่อน
นี้คุณป้าชำนิยังพาเดินไปดูบ้านร้างนะครับ
ซึ่งเป็นบ้านที่แม่ของคุณป้าเคยอาศัยอยู่กับพี่สาว
แต่ทั้งสองได้เสียชีวิตไปแล้วเมื่อปี๕๓
โดยแม่และพี่สาวเสียชีวิตห่างกันเพียง๓เดือน
หลังจากนั้นไม่มีใครอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้อีกเลย
แล้วก็ยังมีร่องรอยการทำพิธีไล่พูดผีปี
ศาจแล้วก็ปัดเป่ารังความสิ่งที่ไม่ดี

เพราะว่าบ้านนี้เป็นบ้านร้างไงคุณ

ตัวเองฝันเห็นพูดผีลักษณะเป็นผู้หญิง

ชายรูปร่างผอมแต่ว่าร่างสูงใหญ่นะ
มาตามหลอกหลอนอาฆาตจะเอาชีวิตตลอด
แต่คุณป้าบอกโชคดีที่คุณป้าเองก็เป็นคนจิตแข็ง
สามารถต่อสู้เอาชนะกับพูดผีที่หลอกหลอนในความฝันได้
แต่ว่าพูดผีสองตนนั้นก็ยังมาเข้าฝันหลอกหลอนอยู่ตลอดเวลา

ถึงขั้นที่คุณป้าแอดต้องจ้างนายทุนจ้างหมอผี
ต้องลงทุนนะจ้างหมอผีมาทำพิธีปราบพูดผีหลายครั้ง
หมดเงินไปแล้วคุณป้าบอกแบบนี้คุณ

แต่ทุกวันนี้ยังไม่สามารถไล่พูดผีออกไปได้เลยนะครับ

มีสิ่งชั่วร้ายตามมารังความ
เพราะในบ้านร้างน่าจะมีโครงกระดูก
หรือสิ่งที่ผ่านการทำพิธีของผู้มีวิชาอาคม
และถูกนำมาฝังบริเวณบ้าน
ตอนนี้อยากให้ผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญด้านศัยศาสต
พิสูจน์ค้นหาความจริงให้หน่อย

เพื่อที่ทั้งตนแล้วก็คนในหมู่บ้านจะได้สบายใจ

มีคนหาว่าป้าบ้าเหมือนกัน
แต่คุณป้ายืนยันแล้วก็เอาชีวิตเป็นประกัน
บอกว่าป้าเห็นกับตา
แล้วก็เชื่อว่าเป็นผีกระหังจริงครับ

จิตวิทยาตำรวจผู้นำท้องถิ่นผู้นำชุมชน

ก็บอกว่าเพื่อความสบายใจของป้าและทุกคนเนี่ย
จะจัดเจ้าหน้าที่มาตรวจตาดูแล

อาจจะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านพูดผีแหละ
แต่ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ในการดูแลความปลอดภัย
เพื่อให้ชาวบ้านทุกคนรู้สึกอุ่นใจ
พร้อมทั้งจะได้มีการให้นักจิตวิทยา
มาพูดคุยกับทางคุณป้าแอด

แล้วก็ต้องทำการรักษาหรือไม่อย่างไรนะ

แต่ว่าเขาก็ให้เจ้าหน้าที่จิตวิทยามาพูดคุยไว้ก่อน
แล้วก็จะประสานผู้นำชุมชนเร่งสร้างความเข้าใจกับชาวบ้าน
เพื่อไม่ให้ตื่นตระหนกกับกระแสข่าวดังกล่าวที่เกิดขึ้น
เพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
และก็ในทางวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถที่จะพิสูจน์ข้อเท็จจริงได้นะครับ
นี่ก็เป็นทางด้านของเจ้าหน้าที่เขา
ก็จะทำได้เท่าที่เขาจะทำได้นี่แหละฮะ